อัปเดตโครงการเก้าคนละเก้ากันหน่อย
วันนี้เดินทางมาถึงวันที่สิบสี่แล้วนะคะ

เกิดอาการบาดเจ็บนะคะเพราะว่ามีอุบัติเหตุ
ระหว่างที่พี่ตูนกำลังวิ่งมีคนเข้ามากระชากแขน
ไปถ่ายเซลฟี่บางคนเนี่ยเหยียบเท้าพี่ตูนด้วย
เลยทำให้พี่ตูนเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณแขนขาแล้วก็หลังด้วยนะคะ
ก็เลยต้องหยุดพักวิ่งไปหลายชั่วโมงเลย
ก่อนที่พี่ตูนจะใจแข็งค่ะวิ่งต่อไปยังจุดสุดท้ายของวัน
ที่วัดกลางนิคมพัฒนารามอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
และการวิ่งในเช้าวันที่สิบสี่นี้นะคะ
พี่ตูนก็ได้เริ่มสตาร์ทวิ่งสายกว่าทุกวันที่ผ่านมา
เนื่องจากอาการบาดเจ็บจากเมื่อวานนี่แหละค่ะ
โดยนักร้องหนุ่มได้บอกกับทีมงานและประชาชนชาวนครศรีธรรมราชว่า
ยังวิ่งต่อไปไหวทำให้ประชาชนที่มารอต้อนรับ
ปรบมือและส่งเสียงตะโกนให้พี่ตูนสู้อยู่ตลอดเวลานะคะ
ซึ่งตลอดระยะทางการวิ่งจะมีทีมแพทย์คอยให้การดูแลอย่างใกล้ชิด
และในวันพรุ่งนี้ค่ะพี่ตูนจะหยุดวิ่งหนึ่งวัน
เพื่อเข้ารับพระราชทานแจกันดอกไม้และอาหารเสริมพระราชทาน
จากตัวแทนส่วนพระองค์ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยังวรางกูลนะคะในในหลวงราชการที่สิบนั่นเองค่ะ
ส่วนในอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานี
ถึงแม้ว่าพี่ตูนบอดี้แลมจะไม่ได้วิ่งผ่าน
แต่ชาวบ้านเกาะสมุยก็ขอมีส่วนร่วมและส่งกำลังใจให้พี่ตูน
ด้วยการเรียรายเงินเพื่อบริจาคสมทบให้กับโครงการดังกล่าว
โดยได้นำเงินบริจาคทั้งหมดไปมอบให้กับในอำเภอกเกาะสมุย
เพื่อนำไปมอบให้กับนักร้องหนุ่มต่อไปนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่แล้วนะคะ
ยอดการบริจาคของพี่ตูนที่เราได้อัปเดตกันไปเมื่อสักครู่
อยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบสองล้านบาทแล้วนะคะ

ใช่ค่ะตอนนี้วิ่งยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะคะ

บอกว่าแทนที่จะพูดให้พี่ตูนสู้เนี่ย
ขอเปลี่ยนได้ไหมเป็นคุณหมอสู้พยาบาลสู้
เพราะว่าพี่ตูนไม่ได้เป็นคนสู้คนเดียว

ถ้าทุกคนหันมาดูแลใส่ใจสุขภาพร่างกายของตัวเอง
ในวันนี้เริ่มที่จะออกมาก้าวเพื่อตัวเอง